คุณผู้ชมครับวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเข้าทำงานเป็นวันแรก
พร้อมยืนยันนะครับว่าเรื่องของนโยบายค่ารถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายทำแน่นอนนะครับ
เรื่องนี้หลายคนก็จับตามองนะครับ
นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมถึงเลิกเก้าโมงเช้าวันนี้ครับ
กราบไห้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงก่อนที่จะเริ่มทำงานเป็นวันแรก
โดยมีการพูดคุยกับสื่อมวลชนแล้วก็ข้าราชการของกระทรวง
ยืนยันนะครับว่านโยบายเร่งด่วนที่ต้องทำตอนนี้คือเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนครับ
ในส่วนของกระทรวงคมนาคมก็ยืนยันเรื่องของนโยบายลดค่าไฟฟ้า
รถไฟฟ้านะฮะค่าโดยสารรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายต้องทำแน่นอนครับ
ซึ่งต้องเริ่มจากการผลักดันการใช้ตั๋วร่วมก่อนเพื่อให้ประชาชนผู้ใช้บริการใช้ตั๋วใบเดียวเดินทางได้ทุกระบบ
แล้วจะทำให้เสร็จภายในสองปีครับเมื่อลดค่าโดยสารแล้วคนจะไปใช้บริการมากขึ้น
เรื่องของรายได้ของผู้ประกอบการก็จะเพิ่มมากขึ้นครับ
นอกจากนี้จะให้ทางด้านของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย หาวิธีการเพิ่มเที่ยวบินเข้ามาในประเทศ
เพื่อดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวไทยเพิ่มขึ้นสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อีกหนึ่งท่านในวันนี้ทางด้านของคุณพิมพัทราวิชัยกุลครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมก็ทำงานที่กระทรวงเป็นวันแรกเช่นเดียวกันนะครับ
แล้วก็ต้องหาแนวทางในการส่งเสริมอุตสาหกรรมใหม่ที่มีศักยภาพให้มาเป็นฟันเฟืองในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจครับ
ทั้งเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์หุ่นยนต์ระบบอัจฉริยะเครื่องมือแพทย์แล้วก็อุตสาหกรรมพาราต่างๆ
พร้อมส่งเสริมการเข้าถึงแหล่งเงินทุนให้กับผู้ประกอบการในการนำเงินนั้นไปลงทุนแล้วก็ขยายการลงทุนให้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ